นาราธิวาส ภักดิ์ประชาชาติ ในฐานะสมาชิก
ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตแสดงความเห็น
ตามที่ท่านประธานได้เปิดโอกาสให้มีการหา
รือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เพื่อนำไปสู่การลงมติตามญัตติที่มีอยู่ในวันนี้ซึ่งมีอยู่หลายญัตติ
ด้วยเหตุผลประกอบที่ผมจะแสดงความเห็นวันนี้ นอกจากเป็นการแสดงความเห็นของผมแล้ว
ก็อยากสะท้อนให้เห็นถึงจุดยืนของพรรคประชาชาติ เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ที่เราเดินมาเกือบระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ท่านประธานครับ
โดยหลักการผมเองถึงแม้จะเป็นสสสมัยแรก แต่ว่า
ท่านประธานเองและก็เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็วุฒิสมาชิก
เราต่างอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ตลอดระยะเวลาเกือบสองปีการทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติในสภาแห่งนี้
เราก็เดินตามรัฐธรรมนูญปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาโดยตลอด
ถึงแม้ว่าในหลายๆหมวด เรา ไม่เห็นด้วยกับการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
จึงเป็นที่มาของการยื่นยติของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จนถึงทุกวันนี้
ท่านประธานครับ ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ได้บัญญัติไว้ชัดเจน เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่า
ทำได้โดยวิธีไหนบ้าง โดยได้บัญญัติไว้ชัดเจนในหมวดที่สิบห้า
เขียนไว้ชัดเจนมากครับว่าหมวดที่สิบห้าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
นั่นหมายความว่า หากจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็ต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ของหมวดที่สิบห้า แล้วรัฐธรรมนูญเขียนชัดเจนว่า
การแก้ไขเพิ่มเติม โดยอยู่บนหลักการของมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า
นั่นหมายความว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐมนูล
จะแก้ไขโดยเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
เป็นประมุขหรือเปลี่ยนรูปแบบการปกครองกระทำไม่ได้ นั่นคือหลักการ
ส่วนวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็บัญญัติไว้ชัดเจนเช่นกันในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก
ตั้งแต่วงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเก้า ผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า
ผมไม่สบายใจตั้งแต่ตอนที่มีการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความตั้งแต่ต้น
ว่าการดำเนินการของฝ่ายนิติบัญญัติรัฐสภาเราเนี่ย
มีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ ในขณะนั้นผมมองว่า
เป็นการยื่นสารรัฐธรรมนูญก่อนเวลาที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
เพราะวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้รับบัญญัติไว้ชัดเจนในสองห้าหกวงเล็บเก้าว่า
กรณีที่มีเห็นความเห็นว่ามีการขัดแย้งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญมันอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ต้องผ่านกระบวนการยื่นญัตติในวงเล็บหนึ่งต้องผ่านกระบวนการรับหลักการในวาระสองวาระสามและวาระสามตามที่เรากำลังพิจารณาในวันนี้
แต่เราไปยื่นก่อนเวลาที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่จะอย่างไรก็ตามท่านประธานครับ
ด้วยความเคารพ หลังจากที่มีการยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ผมเองและก็พรรคประชาชาติ หลังจากที่เห็นคำวินิจฉัยรัฐธรรมนูญของศาลรัฐธรรมนูญ
เราได้มีการประชุมหารือ และเห็นว่า
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ ในวันนี้เมื่อมีการเปิดประชุมสภา
ผมเห็นว่า ฝ่ายนิติบัญญัติยังต้องดำเนินการ
ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บห้า
นั่นหมายความว่าจะต้องมีการโหวตในวาระที่สาม
ทำไมถึงได้มีความเห็นอย่างนั้นครับท่านประธาน
ผมมีเหตุผลก็คือว่า ถ้าดูตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในหน้าที่สิบ
ตอนท้ายนะครับ ผลการพิจารณาและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญใน
ท่อนท้าย ได้เขียนไว้ว่าได้วินิจฉัยว่า หากรัฐสภา
ต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อน
ว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ผมขอขีดเส้นใต้ ที่คำว่า หากรัฐสภาต้องการ
ท่านประธานครับ คำว่าหากรัฐสภาต้องการ ประกอบด้วยอะไรบ้าง
อะไรที่จะสะท้อนให้เห็นเจตนาของรัฐสภาต้องการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
นั่นหมายความว่าตามมาตราหนึ่งห้าหกวงเล็บสิบห้า กรณีที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องมีการประชุมร่วม
รัฐสภา สมาชิกสภาผู้แทน
พรบประชามติสองห้าห้าหก และเรากำลังจะพิจารณาพรบประชามติพรุ่งนี้
ยังไม่เคยมีพรบประชามติไหนที่ ลงประชามติถามความเห็นของประชาชน
ก่อนที่จะมีการร่างกฎหมาย
ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลามีการร่างกฎหมายโดยฝ่ายนิติบัญญัติ
แล้ว ส่งไปให้ประชาชนถามความเห็นเพื่อให้ลงประชามติ
หากเป็นไปตามที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านตีความว่า
จะต้องมีการทำประชามติก่อนนั่นหมายความว่า
มีกฎหมายฉบับไหนรองรับว่าให้มีการถามประชามติก่อน
ที่จะมีการเสนอกฎหมายเข้าสู่สภา
ยังไม่เคยมีมาก่อน และก็ไม่มีกฎหมายรองรับ
ด้วยเหตุผลสองประการดังที่ผมได้อภิปรายเรียนต่อท่านสภา
ต่อท่านประธานสภาแสดงความเห็น
ผมและก็พรรคประชาชาติจึงเห็นว่า
สภาต้องทำหน้าที่โหวตในวาระที่สาม
หากรัฐสภาต้องการขอขอบคุณครับ
ครับ ก็ขอบคุณท่านกมลศักดิ์ฮะอยู่ในประเด็นที่เรากำลังเถียงกัน
ที่เรากำลังให้ความเห็นกันครับ